ขับรถรับส่งนักเรียนอยู่ที่กำแพงเพชร
แต่ปรากฏว่าครั้งนี้คุณลุงถูกพึ่งต่อย

พอรับเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมเอาเด็กนักเรียนขึ้นรถ

คุณลุงมีอาการเหมือนแพ้พิษพึ่ง

รถที่คุณลุงขับไปพุ่งชนเข้ากับรถที่จอดติดไฟแดง

นี่ค่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเนอะ
พิษพึ่งแล้วมีอาการเบลอแล้วขับรถต่อ
กลายเป็นว่าไปประสบอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นนี้นะคะ

ก็มีรถสองแถวรับส่งนักเรียน
รถกระบะสามคันแล้วก็รถตู้อีกหนึ่งคัน
นักเรียนชายชั้นมหกน้องเนี่ย
นั่งมาในรถสองแถวคันที่รับส่งนักเรียนคือ

น้องได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกหนึ่งคนค่ะ
ส่วนนักเรียนอีกเกือบยี่สิบคนไม่ได้รับบาดเจ็บ

คนขับรถรับส่งนักเรียนมีอาการมึนงงค่ะ

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ

จากการสอบถามคนขับรถรับส่งนักเรียน

ชื่อว่าลุงเทืองอายุหกสิบปี

หลังจากที่รับนักเรียนมาจากโรงเรียนต่าง

เพื่อกลับไปส่งที่บ้านที่ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล
แต่ระหว่างที่รอรับนักเรียนปรากฏว่า
ลุงเนี่ยถูกพึ่งต่อยแล้วเกิดแพ้พิษพึ่ง

ตาลายแต่ยังฝืนขับต่อไปนะคะ
คงคิดว่าไหวอะคงคิดว่าไหวอะค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงที่รถติดไฟแดงอยู่
แต่ลุงบอกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกัน

ก็เลยทำให้รถพุ่งชนคันอื่นด้านหน้า
นักเรียนทุกคนต่างยืนยันนะคะว่าลุงเทืองเนี่ย
ก่อนหน้านี้ลุงเป็นคนที่น่ารักมากขับรถดีมากด้วย
ที่ผ่านมาไม่เคยขับรถประสบอุบัติเหตุเลยนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรบอกว่า
เดี๋ยวจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
มันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะ
อันตรายเลยนะคือบางคนที่แพ้พิษพึ่งบางทีอาการแบบชักเกร็ง